คุณผู้ชมครับสถานการณ์การเมืองตอนนี้ถ้าไม่มีความชัดเจนแบบนี้ครับแน่นอนส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นทางด้านเศรษฐกิจของประชาชนทั้งในปัจจุบันและก็ในสามเดือนข้างหน้านี้ครับ
ในเรื่องนี้ครับทางด้านของดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนที่ผ่านมาคือเดือนกรกฎาคมนะครับ
ปรับลดลงมาอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสาม จากที่ ห้าสิบหกจุดหนึ่ง ในเดือนก่อนหน้า ก็เป็นการปรับลดลงเพราะว่าเป็นดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคทั้งปัจจุบันและก็ในอนาคตหรือว่า สาม เดือนข้างหน้า
สาเหตุส่วนใหญ่ก็มาจากเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองที่ยังไม่ชัดเจนและก็ยังไม่สามารถจะตั้งรัฐบาลได้
รวมทั้งเรื่องของราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นก่อนหน้านี้ครับ
นายพูนพงษ์ในยนาภาพรนะครับ เป็นผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าก็บอกนะครับว่าตอนนี้เงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยก็สูงขึ้นมาอยู่ที่ร้อยละ
สูงขึ้นอีกร้อยละ ศูนย์จุดสามแปด แต่ว่ายังเป็นการเพิ่มสูงขึ้นในระดับที่ต่ำ
สาเหตุสำคัญก็มาจากการชะลอตัวของราคาสินค้าในหมวดอาหารนะครับ
โดยเฉพาะเนื้อสุกรแล้วก็เครื่องประกอบอาหารที่ปรับลดลงมาติดต่อกันเป็นเดือนที่สามแล้ว
ส่วนสินค้าในหมวดอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอลก็สูงขึ้นประมาณร้อยละ หนึ่งจุดสี่เก้า
ส่วนสินค้าที่มีแนวโน้มจะราคาเพิ่มสูงขึ้นก็คือผักผลไม้สดไข่ไก่ไข่เป็ดเพราะว่าสภาพอากาศที่แปรปรวนครับ
แต่ว่ามีสินค้ากลุ่มที่ราคานั้นจะปรับลดลงได้แก่เนื้อสุกร
เนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มมีปริมาณออกสู่ตลาดมากขึ้นแล้วครับ